ระวังนะระวังนะขี่มอเตอร์ไซค์น่ะแล้วเวลาจอดไว้ไม่เอากุญแจออกอะ
คนที่เดินผ่านไปผ่านมาขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์บิดกุญแจหนีไปเลยนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับรายเดอร์ค่ะจอดเอาไว้ข้างทางแล้วปรากฏว่ามีผู้ชายคนนึงน่ะ
มาขึ้นคร่อม นี่ไงรายเดอร์หนุ่มก็เลยเดือดเลยค่ะ ครับ เดี๋ยวแล้ว
ไม่เขาไม่ได้ชี้หน้าคุณสืบสกุลเพราะคุณห้ามหันหน้าไป
หันหน้าออกมาแบบนี้แต่ที่เขาโมโหที่เขาเดือด
เขาชี้หน้าคนที่อะไรรู้ไหมคนที่ขโมย

เดี๋ยวดูตอนที่ตำรวจพยายามจะจับตัวหน่อยค่ะ
นอนลงนอนลงนอนลงไปนอนลงไปนอนลงไปไม่เป็นไรเนาะ

ตำรวจจับได้แล้ว ตำรวจจับได้แล้วนะ ไม่ไม่ไม่นี่ถ้าเขา
โอ้โหตำรวจต้องแบบใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำไมพี่รายเดอร์เขาโกรธจัดขนาดนั้น
คุณหมวกกันน็อกเมื่อกี้คือง้างแล้ว
เพราะว่าตอนแรกนี่คือเตะไปแล้วทีนึงใช่ไหม

โมโหมากโกรธมากจริงค่ะ
มอเตอร์ไซค์ของเขาผู้ชายเสื้อลายสก๊อตคนนี้
อยู่ดีมาขึ้นคล่อมแล้วก็ไปเลย

ใช่ค่ะเพราะว่าเมื่อตอนบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้เนี่ยนะ
ตัวรายเดอร์น่ะ คือพี่เสน่ห์ขุดุมคำ นี่ฮะ
ดูสิคะเขาเพิ่งถอยมอเตอร์ไซค์ออกมาใหม่

นี่คือตอนจอดไว้เห็นมอเตอร์ไซค์เขาไหม

ผู้ก่อเหตุเนี่ยดูสิเดินผ่านมาตรงเนี่ยหน้าสถานีดับเพลิงแม่สอดอะ
เดินผ่านไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเห็นมองเห็นแล้วเอาแล้วเดินวนกลับมาอีก
ย้อนกลับมาอีกเอ้ากุญแจเสียบอยู่ที่มอเตอร์ไซค์นี่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณดูนะไอ้ที่น่าเจ็บใจแม่หยิบหมวกกันน็อกเขาใส่ด้วย
ใช่ค่ะคือทำเหมือนเป็นรถของตัวเองเลย
ครับนี่ เนี่ยค่อยใส่หมวกกันน็อก
แล้วหลังจากนั้นขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์กุญแจอยู่แล้วนี่
ไปเลยสตาร์ทเครื่องบึ้นไปแล้วจ้า
ทีนี้ตัวของพี่เสน่ห์เจ้าของมอเตอร์ไซค์นี่โอ้ย

เดินออกมาไม่เจอมอเตอร์ไซค์เอ้ามอเตอร์ไซค์กูไปไหน
อยู่ตรงนู้นเหรอหรือยังไง
พี่รายเดอร์เนี่ยนะก็เลยขอยืมรถมอเตอร์ไซค์ของเจ้าของร้านอาหาร
นี่นี่นี่นี่แล้วขึ้นคล่อมค่ะ อันนี้ขอยืมแล้วนะครับ

แล้วก็ขี่ตามคนร้ายไปแล้วระหว่างทางโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยบอก
คุณตำรวจคุณตำรวจเนี่ยมอเตอร์ไซค์ผมทะเบียนนี้มีคนขโมยไป
เนี่ยผมเสียบกุญแจคาไว้คุณตำรวจไปดักหน่อยไปจับหน่อย
ยี่สิบนาทีค่ะจับได้แล้วจุดที่จับได้ตรงนี้มันคือชายแดนไทยเมียนมา
เกือบจะโดนขี่ข้ามชายแดนไปถอดแยกชิ้นส่วนแล้วไหมล่ะ
นี่เกิดขึ้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคุณผู้ชม
ทีนี้เราก็เลยไปถามพี่รายเดอร์
ให้พี่รายเดอร์พี่เสน่ห์เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยละกันค่ะ
ก็คือผมตามตัวแล้วก็ผมก็โทรศัพท์ตัว ใช่ใช่ โทรศัพท์หาตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับหนึ่งก็หนึ่งเพราะมันมันชุกละหุกนะ อ่าใช่ครับ ก็คือ แน่ ก็คือโชคดีมาได้โทรศัพท์ไว้ในรถ ถ้าไว้ในรถ เกม
ถ้าเอาไว้ในรถเกมเลย หมดเลยโทรทำอะไรก็ไม่ได้เลยมือถือก็ไปด้วยเกมเลยโทรศัพท์
ทีนี้ถามหน่อยฝั่งคนร้ายที่มาขโมยมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย
คือนายซานทูลสัญชาติเมียนมาวัยยี่สิบแปดปีค่ะ
แล้วจะให้คุณผู้ชมดูหน้าเขานะนี่นี่ตอนจับได้แล้วนะ
ใส่กุญแจมือนั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่ที่พื้นเนี่ย
เขาก็ให้การแบบวกวนพูดวกไปวนมา
เหมือนกับน่าจะติดยามาคุณผู้ชม
แล้วมันมีจังหวะที่แบบยิ้มหน้าพริ้มด้วยนะ
ตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อหาค่ะ
ลักทรัพย์แล้วก็นำตัวดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วเดี๋ยวต้องส่งไปตรวจตรวจฉี่ที่โรงพยาบาล
หาสารเสพติดต่อไปแล้วก็ต้องตรวจดูด้วยนะ
เข้าไทยมีบัตรถูกต้องไหมผิดกฎหมายหรือเปล่า
เป็นแรงงานที่ลักลอบหนีเข้ามาหรือเปล่านะคะ